คุณผู้ชมคะช่วยกันหน่อยค่ะช่วยดูดวงไฟประหลาดดวงนี้นะคะที่นครสวรรค์
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปพิสูจน์มาให้
สงสัยว่านี่คืออะไร ใช่กระสือหรือไม่หรือผีโพงหรือ
อะไรที่เราเคยเล่าไปเวลาเจอดวงไฟประหลาด ถ้าเป็นผีก็รีบมากเลยนะ
บินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าคุณอรัชพรดวงไฟเนี้ย
บินลอยวิบวับวิบวับแล้วหายไปที่บ้านร้างมีต้นโพอยู่ด้วยนะ
แล้วหายไปเลยตรงนั้นอะ ใช่ค่ะ บ้านร้างด้วยเหรอ
นี่ค่ะคือจะเป็นสีส้มนะแล้วก็ลอยหายไปที่ต้นโพอยู่ที่บ้านร้าง
คนที่ถ่ายได้เนี่ยบอกว่าถ่ายได้ช่วงสามทุ่มหนึ่งมกราคมค่ะ
ชุมชนหน้าวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ ก็ไปจุดที่คนถ่ายภาพ
ภาพนี้ถ่ายเอาไว้ได้อะค่ะแถวนั้นบ้านคนไม่ค่อยมีอยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วค่ะ
มีบ้านคนแค่ไม่กี่หลัง ช่วงกลางคืนนี่เงียบเลยนะ โอ้โห ต้นไม้ ต้นไม้ข้างหลังดีกว่า
ใช่แต่ต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะต้นโพอายุหลายสิบปีอะค่ะ
คนก็จะไปกราบไหว้กันนะ ทีมข่าวไปคุยกับนางสาววิไลพร
เย็นระยับอายุสี่สิบสามคนนี้เป็นคนที่เห็นแสงไฟประหลาดนะคะ
เธอเล่าให้ฟังสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มแล้วล่ะ
หนึ่งมกราคมกำลังจะออกไปนั่งเล่นนอกบ้าน
แงนหน้าไปมองท้องฟ้าอ้าวเห็นดวงไฟอะไรก็ไม่รู้ลอยอยู่
ตอนแรกนึกว่าเป็นโดรนใครเอาโดรนมาบิน อ่า
ก็ลองมองดูเพ่งมองดูสังเกตดูดีเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่
เพราะว่าแสงไฟที่เห็นดวงไฟที่เห็นดวงนี้
มันจะมีเหมือนกับสีดำดำคล้ายหัวคน แล้วเหมือนกับมีแสงไฟ
ห้อยลงมาจากสีดำดำคล้ายหัวคน ก็คือลักษณะเหมือนกระสืออะ
ถ้าพูดขนาดนี้แล้ว บอกแบบนี้คล้ายแบบนี้
ก็เลยถ่ายเอาไว้นะคะแล้วดวงไฟดวงนี้ก็บินออกไป
ฝั่งซ้ายทีขวาทีแล้วก็หายไปที่บ้านร้างอยู่ห่างจากจุดที่เธอ
ดวงไฟนี้ประมาณสักร้อยเมตรเธอบอกว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ย
ไม่ได้คิดจริงจริงว่าเป็นกระสงกระสืออะไรหรอกแต่พอถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็ไปให้คนในหมู่บ้านดูเนี่ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวเลยว่ากระสือแน่
เนี่ยค่ะหายไปตรงนี้บ้านร้างตรงนี้ค่ะต้นไม้
อันนี้ภาพกลางวันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวอืม
แต่กลางคืนเธอบอกมันเงียบมากหายไปตรงนี้เลย
คือถ้าเป็นโรนมันต้องมีเสียงบ้างเสียงใบพัดเสียงอะไร
แต่เธอบอกว่ามันไม่มีเสียงอะไรเลยนะก็เนี่ยคนก็เลยเชื่อกันนะคะ

จะมีต้นมะขามเทศบังใช่ไหม แม่ก็จะเหมือนมีหัวแล้วมันเหมือนมีมีพวงอะไรที่มันห้อยๆลงมา
คือแม่ก็ไม่แน่ใจมันเป็นพวงอะไรไง
มันก็แวบแวบอยู่อย่างเงี้ยแต่คือมันก็จะหลบกล้องเราตลอดไง
ลักษณะการบินมันมันบินยังไง มันไม่มันไม่มันไม่ใช่ว่าบินบินนะ
คือมันแวบคือแวบไปเรื่อยคือมันเหมือนมันหลบเราอะแวบแวบมาทางหลังต้นโพนี่ไง
แต่คือเราก็ไม่ได้วิ่งตามมาดูว่ามันตกไปตรงไหนไง
แต่คือว่าเขาคนที่เคยเห็นก็คือก็ลงไปตรงบ้านล้างแล้วก็กลัวก็กลัวจะแม่ทำงานที่วัดไงก็คงทำใจได้
คือที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นกระสือก็เพราะว่าจุดที่ดวงไฟดวงนี้ลอยแล้วหายเข้าไปที่เป็นบ้านร้างอะค่ะ
มันมีเล้าไก่ของชาวบ้านด้วยเล้าไก่ชนก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไปกินไก่ไปอะไร
หรือเปล่า นี่ไงนี่ไงเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เห็นชัดกว่าเมื่อกี้เนอะ
นางสาววิลัยพรก็เลยบอกว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวนะที่เห็นเนี่ยอืม
นางประมวลหลั่นชุ่มอายุหกสิบสามปีชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เคยเห็นเหมือนกันแล้วคล้ายกันเลย
เขาบอกว่าเขาเจอเมื่อประมาณสักสองเดือนก่อนได้ประมาณสองทุ่ม
กำลังเอาข้าวไปให้หมาที่อยู่ใกล้ใกล้กับต้นโพพอให้ข้าวหมาเสร็จปุ๊บจะเดินกลับบ้าน
อะไรไม่รู้แหละแงหน้ามองขึ้นฟ้าเอ้า
ทำไมมันมีแสงประหลาดประหลาดแบบลักษณะแบบนี้เลยอะ แต่มันลอยช้าๆนะ ค่ะ
ลอยช้าช้าแล้วก็ผ่านหัวของเธอไปแล้วก็หายเข้าไปทางบ้านร้างที่เดิมเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่เธอเห็นเป็นอย่างนี้เลย หายไปที่บ้านร้างตรงนั้นเธอบอกว่า
ไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่รีบกลับบ้านดีกว่าก็ไม่รู้เลยว่าแสงเนี่ยไปตกที่บ้านหลังไหนยังไงบ้าง
เพราะไม่เคยเล่าให้ใครฟังส่วนตัวตอนแรกคิดว่าคงเป็นผีพุ่งใต้ละมั้ง
แต่พอมีคนมาเห็นแสงประหลาดนี้อีกครั้งนึงแล้วก็ถ่ายวีดีโอเอาไว้ได้แล้วเอามาดูกันอะ
เธอก็เลยถึงเพิ่งจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเธอก็เคยเห็น
มันป้ายืนตรงนู้นนะยืนตรงตรงนั้นน่ะเนินนั้นนะแล้วก็แงะมาแงะมาเขากำลังพุ่งมา
ก็พุ่งมาจากตรงนู้นมัน แต่ก็ป้าก็ไม่ได้ดูว่าจะไปตกตรงไหนก็เลยรีบเดินไปเดินคนเดียวด้วย
ไม่คิดคิดว่าเป็นผีพุ่งใต้ที่คนโตก็พูดกันมั้งว่าผีพุ่งใต้พุ่งมาก็ ยาวๆหน่อยนะ
เขาบอกว่าไม่แน่นะพอชาวบ้านเห็นคลิปนี้กันทุกคนก็ลงเสียงเป็นเสียงเดียวกันใช่ไหมคะ
ว่าคือกระสือที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้น
เพราะว่าวันที่พบเห็นแสงประหลาดนี้มันคือหนึ่งมกราคม
ซึ่งตรงกับวันพระพอดี
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะที่เรานำเสนอไอ้ข่าวแบบนี้
แสงประหลาดผีโพงผีกระสือหรืออะไรก็ตามเนี่ย
คือเราต้องการจะไปพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไงว่าตกลงมันคืออะไร

เพราะชาวบ้านที่เขาเห็นเขาก็สงสัยไง
ใช่ ถูกต้องเขาก็อยากให้ทีมข่าวของเราไปช่วยดูหน่อยว่าอะไรกันแน่
เราจะไปพิสูจน์ความจริงให้เราก็ส่งทีมข่าวไปทุกครั้งนั่นแหละ
เราก็ไปเขาบอกว่าเจอตรงไหนเราไปตรงนั้น
กลางวันไม่เจอเอาเราอยู่ค้างคืนอย่างนี้อยู่ข้ามคืน

ตั้งกล้องทิ้งเอาไว้เลยนะ บ้านร้าง
ต้นไม้ใหญ่รกทึบขึ้นเต็มไปหมด

เราไปตั้งกล้องเอาไว้เลยกะว่าเอาเดี๋ยวต้องเจอบ้างแหละ
แม้เขาเจอกันตรงนี้เราก็ต้องเจอบ้าง
แล้วก็เหมือนกับทุกครั้งที่เวลาเราเจอที่บอกว่ามีผีที่ไหนที่นู่นที่นี่

ไม่รู้ว่าช่างภาพเราเอาพระไปห้อยที่กล้องหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

แต่ก็ทีมข่าวบอกโอ้บรรยากาศวางเวงเหลือเกินค่ะ
ถ้าคราวหน้าเจออีกไม่อยากจะมาแล้ว

ไม่เจอแต่ก็จริงถ้าลองไปย้อนดูอะ
หลายคนมันจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกัน

อันนี้ก็สุดแล้วแท้แต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ